เรื่องบนท้องถนนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าอยากให้มันงดการเกิดอุบัติเหตุจริง
แต่มันก็งดไม่ได้ค่ะเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก
เรามาเตือนคุณผู้ชมกันบ่อยเลยและบางทีเราก็อาจจะไม่ได้โชคดีเสมอไปค่ะ
ภาพนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่รถบรรทุกหกล้อคุณเห็นไหม
นี่ค่ะลงมาจากเขานะคะลงมาด้วยความเร็วสูงแล้วทำให้รถเนี่ยมันเสียหลัก
เป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างรุนแรงนะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าเขาลงมาจากเขาในพื้นที่ที่ตำบลกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะ

พอเข้าโค้งมันก็เลยเสียหลัก

คิดดูนะถ้ารถตู้สีขาวกับมอเตอร์ไซค์ขับสวนมาด้วยความเร็วอีก
จะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมดีนะที่รถตู้เขาชะลอความเร็วคุณดูนะ

นิดเดียวจริงนะคะ
แต่ต้องบอกว่างานนี้เคราะห์ดี
เพราะว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือถึงแก่ชีวิตนะคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็พบว่า
รถหกล้อสีขาวพลิกตะแคงติดกับแท่งแบรีเออร์เนี่ยเป็นรถบรรทุกเหล็กเส้น
ส่วนคนขับชื่อว่านายสุรชัยชูสินคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
คุณผู้ชมชาวบ้านเขาบอกว่าบริเวณนี้มันเป็นบริเวณที่เป็นทางลงมาจากเขานะคะ
แล้วก็มีโค้งที่เป็นโค้งหักศอกคือลงจากเขาเนี่ยความเร็วมันต้องมาอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วมันเป็นโค้งหักศอกอีกหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแล้วมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เขาให้ฉายาตรงนี้โค้งมรณะ
ถูกต้องค่ะชาวบ้านเขาบอกมาแบบนั้นเลย
ยังไงฝากเตือนคุณผู้ชมนะคะไม่ใช่แค่โค้งนี้หรอก
แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะต้องผ่านเส้นทางบริเวณตรงนี้นะ
ยังไงขอให้คุณผู้ชมใช้ความระมัดระวังอย่างสูง
และสำคัญมากเลยลงเขาอย่าใช้ความเร็วสูงมากนักนะคะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่ามันเป็นโค้งหักศอกด้วยแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยนะจ๊ะ